โอ้โหกลางค่ำกลางคืนดึกดื่น

ออกมาแบบเหมือนกับเบาให้เบาที่สุด

ไปดูภาพนี้กันหน่อยแล้วคุณผู้ชมคิดถึงอะไรคะ
ใช่บิ๊กไบ ท์เหรอ ชีวิตbiker
เกรงใจเพื่อนบ้านนะครับ

นี่ค่ะเข็นมาถึงกลางหมู่บ้านคุณนัทพงศ์
คือเอาดีถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นในที่มืด

แก๊งบิ๊กไบท์แก๊งนี้เข้ามาสังสรรค์ที่บ้านเพื่อน

กลางดึกเลยเพื่อนบ้านเขาปิดไฟนอน

ด้วยความเกรงใจก็เลยต้องเข็นรถออกมา

เพราะว่าบ้านตรงข้ามเนี่ยเขามีลูกอ่อน

เกรงใจเพื่อนบ้านค่ะ

แล้วทีนี้ก็เพลิดเพลินกับการ
ปาร์ตี้ไปใช่ไหมคะแล้วก็กลับดึก

พอดีว่าที่บ้านตรงข้ามเขามีลูกอ่อน

พี่เพื่อนบ้านนะคะเขาไม่ได้เขาไม่ได้แจ้งมีนานะคะ อ่าเนี่ยค่ะเพื่อนบ้านที่น่ารักหน้าตาเป็นแบบนี้